กู้ภัยที่สระบุรีขยี้ตาสิบแปดรอบ
แล้วตั้งคำถามว่าเอ๊ะนี่จราเข้หรือตัวเงินตัวทอง

มันใหญ่มากคุณนี่

คุณผู้ชมดูแล้วตั้งคำถามเหมือนกู้ภัยไหมคะ

กู้ภัยบอกมันต้องไปกินอะไรมาแน่เลย

แล้วเห็นบอกว่าในท้องมีสักประมาณ สามถึงสี่ ตัวด้วยซ้ำนะคะ

โอ้โหซูมให้เห็นดวงตาแบบนี้นะคะ

แล้วมีชาวบ้านโทรมาบอกว่าให้ไปช่วยจับตัวเงินตัวทองเนี่ย
ตั้งแต่ทำงานประสบการณ์มีมาไม่รู้กี่ปี

ตัวเงินตัวทองตัวนี้ใหญ่ที่สุด

นี่แหละค่ะทีมกู้ภัยสว่างรัตนไตรธรรมสถานสระบุรีนะคะ
ตำบลปากเข้าสารอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี

หลังจากที่ได้รับแจ้งบอกว่ามีตัวเงินตัวทองเนี่ย

มันกินแมวไปสักประมาณสามตัวเห็นจะได้มั้งคะ

ตัวเงินตัวทองบุกรีสอร์ทกินแมว สามถึงสี่ ตัว
แล้วในท้องป่องมาก
แมวไปประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะคะ
พอกู้ภัยไปถึงคุณดูนะ พยายามค่ะเอาเลยเคาะเลย
แต่โชคดีมากที่มันไม่คลานไปไหนเนี่ย
ที่มันไม่สู้เนี่ยที่ฤทธเดชมันไม่มีเนี่ยเพราะมันไปไม่ไหวแล้ว
มันอิ่มแล้วค่ะ ค่ะแล้วเห็นไหมกลายเป็นว่าก็เป็นงานง่ายสำหรับกู้ภัยนะฮะกู้ภัยก็จับหางมันแล้ว อาหารเต็มท้องเลยนะฮะ
ลากออกมานะคะทีนี้วัดความยาวได้คุณผู้ชม ยาวเกือบสามเมตรน้ำหนักกว่าสี่สิบกิโลกรัม
นอนแน่นิ่งอยู่แบบนั้นนะคะ นี่จังหวะที่ลากออกมาค่ะ จับง่ายดายงานหมูของกู้ภัยเลยนะคะ ลากมันออกมาแบบนี้ค่ะ
ไปยังลานกว้างแล้วก็มัดปากมัดเท้า
นำขึ้นรถจักรยานยนต์

เพื่อพาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ทีนี้พนักงานของรีสอร์ทเนี่ย

ทำไมท้องมันใหญ่แปลก

หน้าว่าในท้องมันนั่นแหละ

ตอนที่ได้รับแจ้งนะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก

แต่พอมาถึงก็บอกว่ารู้สึกตกใจมาก
เพราะไม่เคยเจอตัวเงินตัวทอง

เผินดูละไม้คล้ายกับจราเข้พอดูดีๆมันไม่ใช่ฮะมันคือตัวเงินตัวทองจริงๆนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าเคราะห์ดีนะคะ
มันมันไม่มีแรงสู้อะนี่คุณดูนะเนี่ยมัดแล้วค่ะมัดปากมัดเท้ามัดทุกอย่างนะคะ

เมื่อกี้เห็นเห็นป้ายทะเบียนยัง ยัง

ถ่ายข้างหน้า
ถ่ายข้างหน้าแล้วจะถ่ายข้างหลังให้ไหม